ใบตองรัชตะวันกันแล้วค่ะเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราว

หลังจากที่มีภาพเห็นสาวเปรี้ยวไปร่วมงานบวชหนุ่มอ๋อม
ก็ทำเอาหลายคนสงสัยในสถานะความสัมพันธ์ว่า
มีการพัฒนามากขึ้นแล้วหรือเปล่า
ล่าสุดหนุ่มอ๋อมออกมายืนยันถึงสถานะความสัมพันธ์

พระเอกผิวเข้มออมอักขพันธ์นะคะก็ได้มาเผยวินาทีหลังจากที่บวช
ให้เราได้ฟังว่าทำให้เจ้าตัวนั้นมีสติแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิต
เผยถึงทริปล่าสุดที่เจ้าตัวยกครอบครัวไปเที่ยวสวิสเตอร์แลนด์กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาว่า
เป็นทริปที่วางแพลนไว้ล่วงหน้า
ซึ่งถือเป็นทริปที่มีความสุขเพราะว่าได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่กับครอบครัวค่ะ
ส่วนเรื่องน้องสาวคนสนิทเปรี้ยวทัศนียานางเอกร่วมช่อง
หลังมีภาพไปร่วมงานบวชของเจ้าตัว
หลายคนมองว่าเหมือนเป็นการการันตีความสนิทสนมของทั้งคู่นั้น
หนุ่มอ๋อมก็ยืนยันตามเดิมว่า
ยังไม่มีการสารสัมพันธ์มากเกินกว่าคำว่าพี่น้องกันค่ะ
ก็เพิ่งศึกมาได้ประมาณสักสิบวันครับสิบกว่าวันเองก็ดีครับ
ก็เหมือนกับว่าเราได้ไปศึกษาพระธรรมก็มีสมาธิมากขึ้น
แล้วก็มีการฝึกระบบระเบียบมากขึ้นครับผม

คิดว่าน่าจะดีขึ้นในเรื่องของสมาธิครับผม
ผมครับ ออกมามีคนทักว่านิ่งขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ไหม คะ ก็

ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวมาครับผมใช่

ไปเล่นสกีด้วยไปมาสิบวัน

เราก็เตรียมการไว้แล้วเพราะว่าเรายังทำงานอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมครับ

ถือว่าไปร่วมบุญกันก็มีหลายคนที่ไป

ก็อย่างที่บอกไปก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมทั่วไปครับผม
ก็อย่างที่บอกไปแล้วก็เราก็เพิ่งเริ่มคุยกัน

ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเป็นพิเศษครับ

ยังคงเป็นพี่น้องที่ดีเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ